อย่างเช้านี้ไปส่องมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของหนูน้อยคนหนึ่ง
ที่มากความสามารถนั่นก็คือร้องริเก
ไม่แค่ลองเฉยไงคุณผู้ชมช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน

นี่เราก็เป็นลูกคู่นะเสริมน้องเข้าไปสนุกสนาน

เป็นไงฝีไม้ลายมือ ไม่ได้ร้องอย่างเดียวรำด้วยสุดยอด ครับ
ขายขนมขายของไปช่วยที่บ้านด้วย

ใช่แล้วเขามาร้องเพลงขายของแบบนี้นี่
ไม่ได้ว่าเอาเวลาที่แบบเรียนหนังสือมานะ
เขาทำการบ้านเลิกเรียนทำการบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ

ขายของนะคะเป็นเรื่องราวที่คนในโลกโซเชียลเนี่ย
เขาแชร์เขาโพสต์กันเอาไว้นะคะ

อายุแค่แปดขวบร้องลิเกได้เพราะขนาดนี้
มีความชื่นชอบในศิลปะการแสดงดนตรีไทย
แล้วก็ตีระนาดได้ด้วย เนี่ยมาคู่กันเลยนะคะ ตีระนาดเหรอ คุณชนะตีได้หลายอย่างเลย
ตีลูกแก้วตอนเด็ก ตี ตีมือโดนตีอะตีส่วนใหญ่โดนตีมือเออ ตีมือนี่แหละ
แต่น้องเขาเก่งจริง เก่งความสามารถล้นเหลือเลย ค่ะก็เห็นแล้วก็เป็นตัวอย่างให้น้องๆรุ่นราวคราวเดียวกันนะ

คนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็ถามน้องนะไปมายังไงน้องเขาบอกว่าคุณพ่อเขาพามามาช่วยขายของ
คือขายสักพักนึงไม่ได้ดึกมากเท่าไหร่

แล้วเขาตื่นเช้านะหกโมงเช้า ใช่ ไปโรงเรียน